ลูกหมีควายตัวน้อยเดียวนะฮะ
ที่สามารถที่จะจับได้แล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ชาวบ้าน
เขาแจ้งว่ามีหมีควายพัดหลงจากแม่มา
แล้วก็มาหลุดอยู่แถวที่นครนายกนะครับ
ปรากฏว่านี่คือหมอโบเขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้
วินาทีในการเจอลูกหมีควาย
หมอโบเขียนอธิบายไว้แบบนี้บอกว่า

คือเจ้าหน้าที่ก็ไปตามหาลูกหมีควายตัวนี้นะฮะ
ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายก
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้พบเห็นรอยเท้า

หมอโบก็คือสัตวแพทย์หญิงชะนัญญา
ในการพาเจ้าหน้าที่มาจับลูกหมี

ตอนแรกมันตกใจมันกระโดดบ่อน้ำ
แล้วก็เอาผ้าคลุมให้มันหายตกใจหน่อย
มันก็ร้อง ผมร้องเหมือนไหม

มันร้องเสียงคล้ายสุนัขนะฮะ
นี่แหละครับก็จับได้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ตอนจับหมอโบบอกตัวเล็กกว่าที่คิดนะ
ฟังหมอโบตอนที่เห็นลูกหมี
เห็นเจ้าลูกหมีควายตัวนี้หน่อยนะฮะ

น่าจะอยู่ประมาณนี้สองถึงสามเดือน

กำนันบอกแล้วทีก็เลยดูว่ามันมีรอยกินกับมีรอยขี้
ก็เลยพอมาโผล่จังหวะโผล่ตรงตรง
นาก็เลยเจอนาที่ตัดแล้วด้วยก็เลยโชคดีไปเพราะว่าถ้านายังไม่ได้ตัดอาจจะดูยาก เอ้ยคนดีคนดีคนดี เสียงเห่าเหมือนหมา ตัวเมียครับผม ตัวเมียตัวเมียนะประมาณสองเดือนเนาะ สามเดือน สองสามเดือน สาม ประมาณสองถึงสามเดือนดีกว่า อ่า

ตอนแรกหมอโบเห็นจากคลิปที่ชาวบ้านถ่าย

ก็หลังจากที่ลูกหมีควายตัวนี้

ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก

เขาก็จัดเตรียมบ้านรับน้องหมีตัวใหม่ตัวนี้

นี่ฮะศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่ง

เขาเตรียมกรงไว้ให้น้องแล้ว และทีนี้นะฮะพอหมอโบเนี่ยพาไปนี่ พาไปเข้ากรงใหญ่ น้องหมีควาย ค่ะ
ตัวนี้นะฮะก็ยังตกออกตกใจอยู่นะครับแต่ก็เดินเข้ากรงไปด้วยดีคุณนะฮะเดินเข้ากรงไปด้วยดีนะครับ
แต่พอเข้าไปในกรงแล้วดูนะดูนะ
เขาก็เดินวนไปเวียนมา

พี่พาผมมาที่ไหนครับ ค่ะ
แต่น่าเอ็นดูนะตัวคนเล็กนิดเดียวนะฮะ
แล้วก็ทีนี้หมอโบก็โพสต์เรื่องนี้

คุณหมอให้วิตามินเพื่อน้องจะได้หายเพลีย
และลดความตึงเครียดกับช่วงเวลาที่ต้องระหกระเหิน
กว่าจะได้มาอาศัยที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่ง

แล้วก็มีการโพสต์ต่อเนื่องเหมือนกันบอกว่า
ผลไม้ที่วางไว้แหว่งไปนิดเดียวน้องกินไปนิดเดียวนะครับ
แต่นมแพะที่เทไว้ให้น้องกินเนี่ยโอ้โหเกลี้ยงถาดเลย

สภาพมูลสองกองคือขับถ่ายได้ตามปกติ
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

คือน้องเนี่ยพัดพลากจากอกแม่หมีมานะครับ
ก็ต้องดูแลความปลอดภัย
ความหวังที่จะให้น้องได้รับความปลอดภัยเมื่อห่างอกแม่
คุณหมอพาหนูมาอยู่ที่บ้านนี้คือบ้านของพี่โตโน่
พี่โตโน่ก็คงเป็นเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งนะฮะ
อุ่นมากหนูสัญญาหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องอนุบาลเขาหน่อยนะครับ
เมื่อวานเราเห็นแต่ภาพของการจับนะ
นี่ภาพของทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนคร
ยกเขาเผยแพร่มาก็เห็นความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ